คุณผู้ชมล่าสุดค่ะเจ้าที่ตำรวจที่ขอนแก่นได้มีการจับกลุ่มตัวหนุ่มลาว
ประเด็นคือหนุ่มลาวคนนี้ค่ะมีการข้ามฝั่งจากทางสปปลาวมากบดานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าเขาก่อเหตุชิงทองมูลค่าแบบโอ้โหกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ลองดูนาทีเกิดเหตุที่เขาชิงทองที่ลาวก่อนค่ะ

ใช่ค่ะพี่ก๊อฟก็แบบโอ้โหเนี่ยแหละค่ะ

หน้าร้านทองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
แล้วก็ใช้ค้อนทุบที่บริเวณเคาน์เตอร์
แล้วก็กวาดเอาสร้อยคอทองคำที่เป็นทองรูปภัณฑ์ไปหมดเลย

ใช่ค่ะพนักงานร้านก็โอ้โหกรีดร้องด้วยความตกใจ

วิ่งออกมาพร้อมกับอาวุธปืนพยายามที่จะยิงสวน
แต่สุดท้ายไม่สามารถสกัดจับคนร้ายเอาไว้ได้
ทีนี้หลังก่อเหตุนะคะที่มีการชิงทองในพื้นที่ของสปปลาวที่นครหลวงเวียงจันทร์
ตัวคนร้ายเนี่ยก็หลบหนีมากบดานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของไทย
โดยมีการหลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาตินะคะ
แล้วประเด็นคือทองรูปภัณฑ์ที่คนร้ายกวาดมาได้เนี่ย
น้ำหนักรวมเบ็ดเสร็จกว่า ห้าสิบสี่ บาท
มูลค่าคิดเป็นเงินก็สักประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยก็ว่าได้นะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะทางเจ้าของร้านทองก็มีการโพสต์เรื่องนี้ไปแล้วก็มีการแจ้งว่า
เดี๋ยวจะให้รางวัลนำจับคนร้ายสองแสนบาทด้วย
เพราะว่าทราบข้อมูลว่าคนร้ายรายนี้หนีมากบดานที่ขอนแก่น
ทีนี้สุดท้ายไม่รอดนะคะคุณผู้ชมตำรวจไทยค่ะ
ชุดสืบสวนสภ.เมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้จับกุมตัวได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
โดยสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ที่คอนโดแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่น
ทราบชื่อผู้ชายคนนี้คือเท้าศิรสร
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะเขาเป็นชาวชัยบุรีนะคะที่สปป.ลาว
ก็มีการควบคุมตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่นแบบนี้แหละก็มีการสอบปากคำ
แล้วประเด็นคือสามารถที่จะยึดของกลางจากตัวผู้ต้องหารายนี้ได้
เป็นทองรูปภัณฑ์แปดเส้น รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นตีเป็นราคาทองในประเทศไทยตอนนี้นะ
พร้อมกับเงินสดติดตัวเขาจำนวน สามแสนยี่สิบ บาท
ทีนี้ต่อมาทางด้านของตำรวจที่ลาวแล้วก็ชุดสืบสวนของสปปลาว
ก็เดินทางมาร่วมสอบปากคำที่ขอนแก่นด้วย
แล้วก็เตรียมรับตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ทีนี้ทางฝากฝั่งของตัวผู้กำกับเมืองขอนแก่น
พันตำรวจเอกปรีชาท่านเปิดเผยแบบนี้
ท่านบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่ว่า
ตำรวจภูธรภาคสี่ได้รับการประสานจากตำรวจฝั่งทางด้านสปปลาวนครหลวงเวียงจันทร์
ว่ามีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทองหลบหนีมากบดานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
จนกระทั่งมีการสืบสวนแล้วก็ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการเช่าแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง
เป็นคอนโดของแฟนสาวเออมีแฟนที่ขอนแก่นด้วยนะคะ
แล้วก็เลยมีการบุกจับกลุ่มตัวได้แบบนี้แหละ
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุชิงทองจริง
แล้วก็ได้สร้อยคอทองคำรวมเบ็ดเสร็จเลยนะสิบเอ็ดเส้น
แต่ว่านำไปขายที่ลาวเนี่ยก่อนจะข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยขายได้สามเส้น
ได้เงินสามแสนแล้วก็เหลืออีกแปดแสนที่ตำรวจยึดของกลางได้นั่นแหละค่ะ
อะหลังจากที่มีการก่อเหตุแล้วก็หลบหนีข้ามชาติมาผ่านช่องทางธรรมชาติ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะผู้ต้องหารายนี้มีการตรวจสอบประวัติดู
ปรากฏว่าทางการลาวเนี่ยเขาแจ้งว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
วิรกรรมเขาเนี่ยผ่านการก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองมาแล้วห้าครั้ง

พนันค่ะก็เลยลงมือก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นมีการส่งตัวไปที่สปปลาวเพื่อรับโทษทันตามกฎหมายต่อไปค่ะ